ผมขอพาไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันก่อน
ที่มีการเตรียมความพร้อมในพิธีเสมือนจริงนะครับ
ในการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับ
ไปดูความพร้อมของทุกภาคส่วนในวันนี้กันหน่อยคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
คือจริงแล้วเนี่ยพิธีในวันนี้จะเริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
ยาวไปจนถึงสักประมาณสี่ทุ่มสิบห้าเลยคุณผู้ชมนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเป็นการซักซ้อมการเคลื่อนสรีระสังขารของพระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ
จากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เคลื่อนร่างไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานนะมีการซ้อมเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการซักซ้อมเสมือนจริงนะครับ
โดยมีทหารแปดนายจากมณฑนทหารบกที่ยี่สิบสามเป็นผู้แบกหีบศพ
ซึ่งเป็นหีบจำลองที่มีน้ำหนักและขนาดใกล้เคียงกับของจริง
แบกออกจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ขึ้นรถคันเดิมคือรถโบราณเปิดประทุน ของพระพรหมมังคลาจารย์
หรือเจ้าคุณทงชัยที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร นะครับ
เลขทะเบียน สี่ นหนู หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ เมื่อเคลื่อนขบวนรถออกจากศูนย์ประชุมจะเลี้ยวขวาไปตามถนนกัลปพฤกษ์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมะลิวัลย์
เมื่อไปถึงแยกมิตรภาพก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพวิ่งตรงไปแล้วขบวนเนี่ยจะไปกลับรถที่บริเวณหน้าดูโฮมครับ
แล้วก็จะวิ่งเบี่ยงซ้ายเข้าไปที่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น เลี้ยวซ้ายไปยังมณฑลพิธีชาปนสถานชั่วคราว รวมระยะทางเนี่ยสิบหก กิโลเมตร
เมื่อถึงแล้วจะไปจอดที่บริเวณด้านทิศตะวันออกของเมนลอย นกหัสดีลิงเทินบุษบก แล้วยกลงจากรถเคลื่อนเข้าไปที่บริเวณส่วนหัวของนกหัสดีลิง
แล้วอ้อมเข้าไปยังส่วนหางจากนั้นก็จะเปิดปีกฝั่งซ้าย
เคลื่อนสรีระสังขารไปวางในเตานะเป็นเตาเผาบนแท่นไว้จิกนะครับ
เพื่อเตรียมชาปนกิจจริงในเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบห้านาทีของค่ำคืนนี้
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยทางไทยรัฐเองก็จะมีการจัดรายการพิเศษ
แล้วก็ตัดสลับบรรยากาศให้คุณผู้ชมติดตามตลอดทั้งวันกับช่วงอาลัยหลวงพ่อคูณปราชญ์แห่งที่ราบสูง